มีไอเดียต้นคริสต์มัสเก๋จากคุณผู้ชมทางบ้านให้ดู

มาผิดเทศกาลหรือเปล่าครับ
อันนี้เทศกาลทุเรียนเมืองจันทร์หรือยังไงฮะ
เออนั่นน่ะสิต้นคริสต์มาสที่ทำจากลูกทุเรียนเนี่ยนะ เฮ้ย
สวยเหมือนกันนะดูเผินไกลมีหนามเหมือนต้น

ใช่ อะไรคะ ฉันเคยเห็นมีอีกแบบนึง เป็นสตอ เคยเห็นไหม เฮ้ยสตอ
นี่ ดู เป็นสตอเขียวแบบนี้
โอ้โหก็เป็นคริสต์มัสที่เอาไปผัดกับกะปิคงจะอร่อยนะครับ
ใส่กุ้งไปด้วยหน่อยนะ เออ
เป็นไอเดียเก๋ที่คุณผู้ชมทางบ้านเขาแชร์กันในโลกโซเชียลกันเยอะว่า
มีต้นคริสต์มัสหลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธีการที่มันน่ารักไม่จำเป็นว่า
คริสต์มัสเนี่ยเราจะต้องเป็นต้นสนต้นฮอลลี่หรืออะไรต่างอย่างที่บอกไปนะคะ
แต่ว่าก็เป็นไอเดียแบบรักโลกก็มีเหมือนกัน
ค่ะมีหลากหลายมากมายทีเดียวเป็นว่าอย่าไปยึดติดว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้
เอาที่เรามีไม่ต้องเฟืองตรงตรงอะไรมากมายทำให้มันมีความสุขกันไปนะจ